คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะ

คันข้างหลังก็ต้องเดาใจเอาสิจะไปทางไหนอะ
เดาไม่ถูกก็ต้องนี่ปริบไฟเตือน
ริบไฟเตือนไปครั้งเดียวเป็นเรื่องเลย

โอ้โห อะไรกระเด็นฮะ หูกระเด็นเนี่ย ค่ะ อ๋อหูช้างเหรอ?
หูช้างนะฮะกระจกคันนี้คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวขอย้อนดูคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะฮะ
คลิปแรกของการเริ่มต้น นี่คุณ เห็น มอเตอร์ไซค์ไหมฮะเขา ขี่อยู่สักกลางถนนเลยอัน เนี้ยเหรอ ค่ะ เห็นค่ะ
ไฟท้ายก็ไม่มี เดี๋ยวดูนี่รถคันข้างหลังเขาปริบไฟไปแป๊บเดียวเอง อะใช่

เมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นมันวาบขึ้นมานิดนึง

นี่ นี่ แค่นี้แหละฮะ นี่ นาทีหนึ่งละ
เป็นเรื่องสิครับพอไปติดไฟแดง

ประกบด้านขวาเลย จอดรถลงมา นี่ไง

แล้วเขาก็เลื่อนรถจักรยานยนต์ไปจอดตรงเกาะกลางนิดหน่อย
หลังจากนั้นเดินมาใหม่อีกทีนึง
เพราะว่าคนในรถที่ติดกล้องหน้ารถเขาก็บีบแต่นะ

คือบีบแตรเหมือนขอความช่วยเหลือใช่ไหม ปี น ยาวๆอะ เออ๊ ปี นอะไรเงี้ย
นี่คนนี้รีบเข็นรถไปจอดตรงนั้นก่อน
แล้วกลับมาใหม่สุดท้ายปักหนึ่งฮะอ่า

หูกระเด็นหูช้างของรถคันนี้กระเด็นเลยนะฮะ
ทีมข่าวของเราติดต่อคนที่มีภาพจากกล้องหน้ารถ
คือคุณเบนส์คุณเบนส์เล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้เอง

เป็นผู้หญิงนะที่เป็นคนขับคันนี้นะคุณนะ
บอกว่าต้นเหตุที่ทำให้คู่กรณีหรือคนขี่มอเตอร์ไซค์โกรธ
ก็น่าจะเป็นการที่เธอไปกระพริบไฟเตือนเขาทีนึง

ขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่กลางถนนและไฟก็ไม่มี

ไม่รู้จะเลี้ยวไม่รู้จะอะไรยังไง

แต่ไฟท้ายไม่เปิดแล้วมันมืดมันมองไม่เห็น

เธอก็เลยพลิบไฟไปทีหนึ่งนะครับ

แต่เธอบีบแตรยาวอย่างที่ได้ยินกันนะฮะ

เพราะว่าแยกไฟแดงมีป้อมตำรวจอยู่
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้ที่สนวังทองหลางนะฮะ

หูช้างถูกทุบกระเด็นนะฮะ

ทะเบียนรถคู่กรณีคือรถมอเตอร์ไซค์นี้ เก้ากไก่

ฝีพายเรือราชพิธีกองทัพเรือ
แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเสื้อของหน่วยงาน
หรือว่าเขามีเสื้อตัวนี้แล้วหยิบมาใส่เฉยนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าไม่อยากได้รับคำขอโทษใด

ค่าเสียหายก็พอนะฮะเนี่ยมันพังอย่างนี้นะฮะ

ต้องการอะไรไงไม่เข้าใจแล้วก็แบบไม่

แต่ก็งงเขาเข้าใจว่าเขาไม่มีสติแล้วแล้วคราวนี้
ตอนเขาเอาเดินกลับมาเอามอเตอร์ไซค์ไปไปเหมือนเบี่ยงให้แท็กซี่ไปอย่างเงี้ยเหมือน

มีสตินี่หว่าแล้วยังไงนี่คือหาเรื่อง

แต่ก็อยากถามเหมือนกันว่าแบบเป็นอะไรไงแบบว่าเราก็พริบไฟใส่แค่นั้นคือ เราไม่ได้ด่าคุณนะอย่างเงี้ย แล้วก็แบบกระพริบไฟใส่แบบเราจะแซงไงกลัวเบนมาอะไรเงี้ย เราอยากแซงให้พ้นเฉยๆ
หลักฐานชัดเจนแล้วแจ้งความแล้วก็ต้องรอนะฮะ
ว่าตำรวจจะตามมาควบคุมตัวแล้วก็รับผิดชอบความเสียหายได้หรือไม่
โอ้โหอันนี้ขับรถโดยที่ไม่มีไฟแล้ว
แล้วก็บางคนก็บอกกลางนะ
ยังไงดีคุณสืบสกุลคือปีนบีบแต่ไม่ได้ละเดี๋ยวมีเรื่อง

ถ้าเกิดว่าจะเตือนเขากดกระจกลงคุณอย่าทำอย่างนั้น
เดี๋ยวก็มีเรื่องอีก โอ้ ขับ รถใจเย็น กันทุกท่านนะฮะต้องเอื้อเอา เออ ไปต่อไม่ถูก
เฟื้อเผื่อแผ่กันบนท้องถนนนะครับ